ดูอีกหนึ่งคดีที่ร้อยเอ็ดนะคะเมื่อวาน
เราเล่าให้ฟังแล้วที่มีลูกเลี้ยงคนหนึ่งเนี่ย
ใช้มีดแทงพ่อเลี้ยงจนตาย

พยายามลวนลามแทะโลมพยายามจะข่มขืน
ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยมานานหลายปีแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยแจ้งความดำเนินคดีแล้วด้วย
ติดคุกไปแปดเดือนแล้วด้วยออกมาก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวลูกเลี้ยงคนนี้ไปฝากขังแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ลูกเลี้ยงวัยสี่สิบสามปี
ใช้มีดยาวแปดนิ้วแทงพ่อเลี้ยงซึ่งก็คือนายสายันอุณหัดสา
จนเสียชีวิตนะคะที่ตำบลเกษตรวิสัย
หลังก่อเหตุลูกเลี้ยงคนนี้เนี่ยเขาก็ยืนรอมอบตัวอยู่
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ

เพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยเมาทีไรก็แทะโลมพยายามจะลวนลามขอหลับนอนกับเธอตลอด

ทีนี้วันเกิดเหตุชนวนมันอยู่ที่ว่าเธอเดินไปบ้านเพื่อนบ้าน
แล้วพ่อเลี้ยงเนี่ยเดินตามมามาต่อว่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
บอกว่าไปกินข้าวบ้านคนอื่นทำไมไม่ทำกับข้าวให้เขากิน
เธอก็เลยโมโหค่ะคว้ามีดของเพื่อนบ้านนั่นแหละ

พ่อเลี้ยงก็วิ่งหนีตายออกไปได้แค่ประมาณสิบเมตรก็ล้มลงบนแคร่แล้วก็เสียชีวิตนะคะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุค่ะก็เจอกับญาติแล้วก็ครอบครัว
ก็ตั้งใจไปให้ความช่วยเหลือทั้งผู้ถูกกระทำแล้วก็ผู้กระทำนั่นแหละ
เพราะว่าตามกฎหมายแล้วทั้งคู่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือ
ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนค่าใช้จ่ายในคดีอาญานะคะ
ความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนคดีเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องฝากขังศาลแล้วค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทชวลิตอาทหารสารวัตรป้องกันและปราบราม
สถานีตำรวจภูทรเกษตรวิสัยบอกว่า
คู่กรณีที่เป็นพ่อเลี้ยงและลูกเลี้ยงคู่นี้เนี่ย
ตรวจสอบแล้วพบว่าทะเลาะกันเป็นประจำค่ะ
แต่ยังไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายกัน

ลงไม้ลงมือกันจนถึงขั้นเสียชีวิต

เคยมาระงับเหตุทะเลาวิวาสของพ่อลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงคู่นี้